ข้อพิพาทวิวาทะระหว่าง
วินมอเตอร์ไซค์ป้ายเหลืองกับกราฟไบท์นะคะ

แล้วก็คราวนี้ค่ะฝั่งกราฟไบท์โดนฟันหัว
ขออภัยฟันปากเวอะเลยนะคะเย็บไปทั้งหมดเก้าเข็มค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเดือนกว่าแล้วนะ
แต่ปรากฏว่าคดีไม่คืบค่ะ
ท้องที่ที่เกิดเหตุเนี่ยคือสนปทุมวัน
พอคดีไม่คืบก็เลยนำเรื่องราวมาโพสต์
พอโพสต์เสร็จปุ๊บตำรวจก็เลยเรียกคนขับแกรปไบท์รายนี้

นี่เป็นภาพของคนขี่แกรปไบท์ก็คือนายธนสารจิตแสวงค่ะ
ถูกวินมอเตอร์ไซค์ย่านบรรทัศน์ทองทำร้ายร่างกาย
ด้วยการใช้มีดฟันไปที่ปากจนเป็นแผลฉีกขาด
แบบนี้ค่ะขออภัยขออนุญาตเบลอนะคะ
เย็บสักประมาณเก้าเข็มความยาวของแผลประมาณสี่ถึงห้าเซนติเมตร
ภาพนี้ถูกแชร์โดยกลุ่มเพื่อนเฟซบุ๊ก
แกรปสันทนาการเพื่อร้องขอความเป็นธรรมเพราะว่า
เพราะว่านายธนสารถูกคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
ใช้มีดฟันมาตั้งแต่สิบสองพฤษภาคม
แล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจในท้องที่ของสนปทุมวัน
แล้วก็ไม่สามารถหาตัวคนผิดมารับโทษได้
ก็เลยนำเรื่องราวมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
พอโพสต์ลงเท่านั้นแหละค่ะคดีก็คืบเลยนะคะ

ตำรวจเรียกนายธนสารไปที่สนปทุมวัน

ก็ใช้เวลาสักประมาณร่วมแล้วก็สองชั่วโมงนะคะ
หลังจากที่สอบปากคำเสร็จสิ้นปุ๊บ
ตำรวจนำตัวนายธนสารเนี่ย
ไปพร้อมกับพนักงานสอบสวนไปชี้จุดเกิดเหตุ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณหน้าลานจอดรถจักรยาน
ยนต์ใกล้กับร้านโจ๊กสามย่าน
นายธนสารเล่าให้ฟังบอกว่า
ช่วงเกิดเหตุขี่รถมา
และปรากฏว่าไปมีปากเสียงกับวินมอเตอร์ไซค์

แล้วก็ทะเลาะกันตลอดทางค่ะตัดสินใจจอดรถตรงจุดเกิดเหตุ
หลังจากนั้นก็มีปากเสียงกันอีกต่างฝ่ายก็ต่างก็ใช้อารมณ์แล้วค่ะ
เพราะว่าทางวินเนี่ยทางวินมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ส่วนตัวแล้วเขาก็ไม่ชอบกับแกรปมอเตอร์ไซค์แกรปรับจ้างอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
ส่วนตัวนายธนสารก็อารมณ์ร้อนด้วยเขาก็ยอมรับ
ตัดสินใจง้างมือไปตีที่หมวกกันน็อกของวินมอเตอร์ไซค์หนึ่งครั้ง
ส่วนวินมอเตอร์ไซค์ค่ะก็สวนเข้าทันควันเลยคว้ามีดมาฟันที่ปากทันที
ค่ะ เห็นเห็นเขาบอกว่าพี่ไปตบเขาก่อนหรืออะไรยังไง ครับผมผม คนไม่รู้จักกันคงไม่ทำร้ายกันหรอกครับแต่ผมพูดตรงๆว่าเขาหาเรื่องผมมาตลอดทางผมก็เป็นคนมีอารมณ์ นะครับแต่ถามว่าผมไปทำเขาก่อนไหมถ้าผมตบใส่หมวกกันน็อกพี่ว่าเจ็บไหมล่ะ

ผมได้ผลักออกไปครับบอกให้เขาไป ใช่ครับ เป็นผลักเต็มการผลักออกไป เขาเขาด่าทอเขาท้าทายเขามีอะไรกันบ้างไหมฮะก่อนที่จะเกิดเรื่อง กัน ก็ อืมผมไม่อยาก
เขามีอะในสังคมคือเขาจะพูดยังไงอะ
มันขึ้นอยู่กับส่วนน้อยมากกว่า เขาอคติกับแก๊ปว่าง่ายๆสำหรับตัวเขาคนเดียวนะ เขาว่ายังไงฮะ
คือว่าเขาไม่ชอบแก๊ปผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ผมว่าแก๊ปมันเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ขับวินถูกต้องนะ
อาจจะมีรายได้เพิ่มด้วยซ้ำ ครับผมขอบคุณครับ
จริงแล้วแข่งกันด้วยเรื่องของคุณภาพการบริการดีกว่านะคะ
ล่าสุดค่ะผู้บริหารกราฟไบท์เตรียมให้ความช่วยเหลือ
นายธนสารคนขับกราฟไบท์ขณะที่ชมรมกราฟไบท์ค่ะ
ก็ลงพื้นที่ไปพูดคุยทำความเข้าใจกับหัวหน้าวิน
รถจักรยานยนต์รับจ้างในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร
มีข้อตกลงข้อสรุปร่วมกันบอกว่า
ต่อจากนี้คนขี่แกรปไบท์จะไม่รับผู้โดยสาร
หน้าวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
เพราะฉะนั้นขอให้ผู้โดยสารที่ต้องการใช้บริการกราฟไบท์เนี่ย
เดินออกมายืนรอให้ไกลให้ห่างจาก

นี่แหละค่ะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้ซ้ำซากอีก
นะคะ จริงเขามีกฎใช่ไหมว่าประมาณห้าร้อยเมตร

ใช่แต่จำได้ว่ามีพักการเมืองบางพักนะ
หาเสียงเอาไว้ว่าถ้าเกิดมาเป็นรัฐบาลแล้วได้แล้ว
ก็จะแก้ปัญหาเรื่องของแกรปกับวินให้มันถูกต้อง

แล้วให้เขาอยู่ร่วมกันได้นะฮะต้องทำตามสัญญาด้วยแล้วกัน